กลับมาที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยกันบ้าง
เมื่อวานนี้อากิระนิชิโนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
ในการคุมทีมชาติไทยต่อไปอีกสองปีนะครับ
ซึ่งหลังจากที่เซ็นสัญญาแล้ว

เป้าพัฒนาวงการฟุตบอลไทยทั้งระบบ
โดยนิชโนเผยว่าการที่เขาตัดสินใจต่อสัญญา
เพราะเล็งเห็นถึงศักยภาพทีมชาติไทย

ควรได้รับโอกาสที่มากขึ้นนะครับ
ดังนั้นตลอดระยะเวลาอีกสองปีต่อจากนี้นะครับ
เพื่อทำให้ประเทศไทยมีทีมงานผู้ฝึกสอน

กับเหตุผลที่ไม่ดึงทีมงานญี่ปุ่นมานะครับ
นั่นคือการที่ต้องการพัฒนาบุคลากรของทีมไทยด้วยนะครับ

กุญสือของเสือเหลืองมาเลเซีย
เริ่มเตรียมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ
รอบคันเลือกกลุ่มจีนนัดที่หกกับทีมชาติสหรัฐอรับอิเมเลส
และนัดที่เจ็ดกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
โดยวางคิวอุ่นเครื่องกับทีมจากเอเชียตะวันออกกลาง
ด้วยการไปเยือนบาเลนทีมอันดับเก้าสิบเก้าของโลก
เพื่อหาจุดบกพร่องที่ต้องพัฒนาก่อนฟาดแข้ง

ซึ่งถือเป็นนัดที่จะชี้ชะตาว่าทีมชาติมาเลเซีย
จะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้หรือไม่นะครับ
ถ้าทำได้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ

หลังผ่านไปห้านัดทีมชาติมาเลเซีย
หลังอันดับสองของกลุ่มจีมีเก้าคะแนนนะครับ

หลังอันดับสามตามหลังจากฝูงอย่างเวียดนามสามคะแนนนะครับ
ทีมไทยเองก็มีโปรแกรมที่จะพบกับทั้งอินโดนีเซียนะครับ
ในเดือนมีนาคมแล้วก็ไปเยือนยูเออี
แล้วก็ปิดท้ายเนี่ยก็จะพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ
เป็นสามเกมสำคัญส่งท้ายนะครับ
ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกของทีมชาติไทย